คุณผู้ชมคะที่กาลสินค่ะคนแถวนั้นบอกตกใจมาก
หม้อแปลงระเบิดแล้วโอ้โหเปลวเพลิงมันพวยพุ่งขึ้นมา
และปัญหาคือมันไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยอะค่ะ
หม้อระเบิดครับไฟไหม้หม้อระเบิด ลุกหนักเลยตอนนี้
โหยอันตรายมากนะคะแบบเนี้ยอันนี้เห็นใช่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสี่แยกไฟแดงกลางตัวเมืองอำเภอกุชินารายที่กาฬสินธุ์
ครับยังดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตแต่จากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทำให้ท่อน้ำปลาปลามันไหม้เสียหาย นี่ค่ะ ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
ก็โดนเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดับไฟดีนะมันไม่ลุกลามไปบ้านคนไปอะไรแถวนั้นนะคะ
ครับ คนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะนายสวัสดิ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขานั่งเย็บผ้าอยู่ในร้านได้ยินเสียงระเบิด
มีเศษของสายไฟกระเด็นมาที่หน้าร้านก็เลยวิ่งออกไปดูเห็นว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
เปลวไฟคือลุกท่วมหนักมากแล้วลุกอยู่แบบนั้นสิบห้านาที
แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาควบคุมเพลิงนะคะ คุณผู้ชมคะจุดนี้
เกิดเหตุการณ์หม้อแปลงระเบิดบ่อยมากแต่ครั้งนี้มันแรงกว่าครั้งก่อนก่อนไงคะ
สองครั้งแล้วที่มันช็อตแต่มันยังไม่รุนแรง
ช่างเขามาแก้ไขแล้วมันไม่หายเขามาแก้ไข ได้สามวันหรือสี่วันเนี่ย
มันก็มาเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเกิดขึ้นหนักเมื่อวานเนี่ย
มันก็มีควันบึ้ม มีเมื่อวานแหละรุนแรง นี่ไงปัญหาคือมันหลายครั้งแล้ว
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกุชินารายลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าทางการไฟฟ้าตรวจสอบบำรุงรักษาอยู่เสมอ ครับ
เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ตอนนี้แก้ไขแล้วนะคะเปลี่ยนหม้อแปลงตัวใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ